ลาไปนะครับกับข่าวกีฬาในช่วงเช้าวันนี้

ลีลาของใครจะเข้าตากันบ้าง

เริ่มสเต็ปแรกด้วยลีลาการพาบอลหนีของอิทธิชาประภาพันธ์
ผู้เล่นราชนาวีที่ล็อกหลบนักเตะของสุราธานีในจังหวะแรก
ก่อนจะใช้ฝ่าเท้าคลึงบอลหนีคู่แข่งไปได้
เต็ปนี้ยกให้ความเข้าข่าวรู้ใจของทีมบางกอกซิตี้

มาดูความนิ่งของวรุษหวังสมัยแอลผู้เล่นดีกรีทีมชาติไทยในเกมบิ๊กแมตช์
เมื่อเจ้าตัวโชว์ลีลาคลึงบอลหลบนักเตะการท่าเรือ
แม้จะโดนรุมล้อมแต่ยังโชว์เหนือชั้น

ส่วนสเต็ปนี้เรียกได้ว่าข้ามาคนเดียว
นำแสดงโดยจ่าต๊อปเจษฎาชูเดช
กัปตันทีมราชนาวีในลีลาครึ่งบอลหลอกล่อนักเตะสุราษฎร์ธานี
ก่อนจัดพลิกบอลม้วนหนีเข้าไปสับไกยิงจนได้
แต่การโฟกัสนั้นยังไม่ดีพอ
สุดท้ายอาจแปลกไปสักหน่อยกับการพักบอลด้วยศีรษะ
ของฟานซิสโกแจ็คสันสตาร์ของทีมบางกอกซิตี้
ลีลาช่างเปรียบประดุจแมวน้ำที่พยายามเล่นกับลูกบอล
อยากรู้เหลือเกินว่าเจ้าตัวนั้นมีแม่เหล็กซ่อนอยู่ในหัวหรือเปล่าเนี่ย